อาสยามก็เหมือนกันคุณผู้ชมจำได้ไหม
ก่อนหน้านี้เธอมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของผ้ายันพญาครุฑ
แล้วก็ทำให้เธอขายบ้านเจ้าปัญหาได้
คือบ้านหลังนี้ขายออกไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เพิ่งจะเซ็นสัญญาซื้อบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมด้วย
ส่วนเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากรู้ก็คือเรื่องเลขดัง
เธอก็แง้มกับบันเทิงไทยรัฐของเราบอกว่า

ออกเลขที่บ้านหลังใหม่เต็ม
เต็มแต่งวดนี้ล่ะยังไงกันคะ
แบมือรอเลขเด็ดจ้าน้องจ๊ะจ้า
ตอนแรกไม่เชื่อด้วยเพราะว่าเป็นคนเชื่อเรื่องพ่อแก่อย่างเดียว
เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะจนมุมอะ
บ้านเราขายไม่ได้สักทีจนเรา ติดขัดตลอด
ใช่จนเราเอาแผ่นยันมาดูแล้วเราก็ยกมือไหว้ขอให้บ้านขายได้อะไรอย่างนี้
เช้ามาก็มีน้องคนหนึ่งโทรมาขอซื้อบ้านต่อ

คนบอกว่าน้องจ๊ะบ้านเลขที่เท่าไหร่
หนูไม่ยอมบอกไงเพราะหนูเกรงว่าอาจจะยังไม่ออกเพราะว่าหนูยังไม่ได้ย้ายเข้าบ้านหนูก็ไปบอกไอ้เลขขนรถอะไอ้เลขขนของอะสรุปออกเลขที่บ้านใหม่สองสองแต่งวันนี้นะคะหนูไปโอนบ้าน
ที่สิบสองนะคะแล้วแต่